ทีนี้มาดูเรื่องของการแจกซองงานแต่งงานค่ะ
ต้องถามผู้ที่มีประสบการณ์ในการจัดงานแต่งงานนะคะ
คือมีผู้หญิงคนนึงเขาก็ร้องเรียนผ่านเพจดัง
เขาบอกว่ามีรุ่นพี่ที่ทำงานเก่าครับ
ก็เชิญให้ไปงานแต่งงานก็แชทบัตรเชิญงานแต่งงานมา
แต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาติดธุระจริง

แล้วรุ่นพี่คนนี้ส่งข้อความมาต่อว่า
ว่าไปไม่ได้ก็ควรจะใส่ซองงานแต่งงานมาสิ

คือปกติถ้าไปไม่ได้เราก็จะฝากซอง

แต่พอดีคนนี้เขาไม่ได้ฝากซอง เขาไม่ได้ฝากซอง
เขาก็เลยถามผ่านเพจนี้แหละว่า

ว่าตกลงแล้วเขาผิดไหมที่เขาไม่ฝากซองไป
คือเขาติดธุระจริงไปไม่ได้

ตองจะไปทำยังไงล่ะ นั่นน่ะสินี่เป็นเหตุผลที่ฉันไม่แต่งงานไง
ไม่อยากมีปัญหาเรื่องของการแจกซอง

แกะซองเหรอคะ แกะซองฮะไม่ได้ทำอะไรฮะ

คือเรื่องนี้ค่ะเขาบอกว่าเมื่อเดือนพฤศจิกายน

การ์ดงานแต่งมาคือส่งมาในแชทนะคะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องแจกเป็นแบบกระดาษแล้วใช่ไหม
สมัยนี้เขาคงส่งตามสังคมออนไลน์
กำหนดงานก็คือ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
แต่ผู้โพสต์เขาบอกว่าเมื่อเดือนธันวาคม
เขาก็พยายามแลกเวรเพื่อจะไปงานแต่งนะ
แต่ว่ามีคนลาออกมีผู้ป่วยเยอะ
แล้วก็หัวหน้างานแลกเวรให้ไม่ได้
แม่สามีก็ถูกรถชนก็เลยไม่สามารถไปร่วมงานแต่งงานได้
ผู้โพสต์เขาบอกว่าถ้าหยุดได้เนี่ยเขาตั้งใจ
เขาตั้งใจแล้วว่าไปร่วมงานแน่จะแวะเอาซองไปให้
เขาก็จะได้มีโอกาสกลับบ้านไปสุพรรณบุรีเอาซองไปให้รุ่นพี่คนนี้

รุ่นพี่คนนี้ส่งแชทมาเลยทวงเงินแล้วก็กล่าวหาเขามากมาย
หาว่าเนี่ยผู้โพสต์เอาแต่ได้เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ
เขาก็เลยงงว่าตกลงเขาผิดหรือเปล่า
ชาวเน็ตก็แชร์กันไปเยอะเลยอะค่ะครับก็วิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยอะค่ะ
บางคนก็บอกว่ามันเป็นมารยาทว่าต้องฝากซองไปนะถ้าเขาแจกซองแล้วอะ
คืออันนี้มันเป็นในมุมที่ว่าเหมือนกับเคยช่วยกันไว้ใช่ไหม
เราเคยช่วยงานเธอนะค่ะพอถึงงานเราเนี่ยเธอไม่ช่วยกลับบ้างเหรอ
แล้วเขาก็บอกว่าถ้างานเราเขาใส่ซองมาเท่าไหร่
งานเขาเนี่ยเราก็ต้องใส่ซองให้เท่านั้นหรือมากกว่าจะน้อยกว่าก็ไม่ได้
เขาก็ว่ากันมาอย่างนี้เป็นธรรมเนียมมันก็ไม่ได้มีกำหนดกฎเกณฑ์อะไรไว้ชัดเจนหรอกใช่ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมอันนี้เขาก็เลยถามความคิดเห็นมาในเพจนี้ก็ลองดู
มันก็ไม่ได้มีบทสรุปอะไรออกมานะฮะมันก็เป็นเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะนะ
เราก็ถ่ายรูปแบงค์ห้าร้อยเราส่งไปได้ไหมล่ะ
กลัวไม่มีคนอ่านข่าวแทนเลยไม่แต่ง